มาต่อกันที่เรื่องของนักเรียนเขารวมตังค์กัน
ไปทำ อะไร เอาไปทำอะไร คนละ หนึ่งบาทเอง
สร้างทางเชื่อมเอาไว้กันแดดกันฝน

เป็นโรงเรียนหนองหานวิทยาจังหวัดอุดรธานี
เขาร่วมกันสร้างทางนี้ขึ้นมา
เขาเรียกว่าทางเดินแห่งรักค่ะ

ดูชื่อนะทางเดินแห่งรักนะ
คอปเปอร์เวย์หรือว่าทางเดินแห่งรักของโรงเรียนหนองหานวิทยา
อำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานีระยะทาง แปดสิบ เมตร

แล้วก็มีที่นั่งมานั่งแบบนี้ตลอดเส้นทางเลยค่ะ
แล้วก็มีงานศิลปะแบบนี้ตลอดเส้นทางด้วย
ใช่ค่ะอยู่ระหว่างทางเข้าโรงเรียนนะคะ
สร้างไว้เพื่อให้นักเรียนบุคลากรในโรงเรียนใช้ประโยชน์
นอกจากจะเป็นทางเดินที่กันแดดกันฝนแล้ว
เป็นสถานที่จัดแสดงนิทัศกาลผลงานของนักเรียนนี่

สำหรับรายวิชาต่างนอกจากศิลปะแล้วก็มีวิชาอื่นด้วยนะ

เป็นสถานที่นั่งผ่อนคลายและอ่านหนังสือ
ภายใต้บรรยากาศที่รื่นรมค่ะ
นักเรียนทุกคนบอกว่าภูมิใจมาก
เนื่องจากทางเดินนี้เกิดจากความร่วมมือของนักเรียน
ที่มีส่วนร่วมในการบริจาคเงินวันละหนึ่งบาท
ต่อหนึ่งคนจนครบหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยวัน คนหนึ่งเนี่ยบริจาคหนึ่งร้อยบาท
ถ้ามีเด็กนักเรียนพันคนก็รวมเงินได้หนึ่งแสนแล้วนะ
เป็นการบริจาคหนึ่งร้อยวันวันละหนึ่งบาทนะคะ
ซึ่งผู้ร่วมบริจาคทุกคนจะมีป้ายชื่อ ติดไว้ด้วยนะนี่ไง
เพื่อให้ทราบว่านี่คือผลงานของนักเรียน
และเป็นผู้ที่มีส่วนร่วม
พร้อมทั้งตั้งชื่อทางเดินนี้ว่าทางเดินแห่งรัก
เพราะว่าเป็นรักของนักเรียนทุกคนถึงมีทางเดินแห่งนี้ขึ้นมา

ไม่ต้องพึ่งงบประมาณของภาครัฐเลยนะ
มีทางเชื่อมแบบนี้เพราะว่าดูจากข้างทางแล้วเป็นดิน
เวลาหน้าฝนอาจจะรู้สึกลำบากบ้างเวลาเดิน
แต่นี่เป็นทางเชื่อมและเป็นทางโชว์งานศิลปะด้วยเจ๋งนะครับ